มาดูผู้ชายคนนี้กันหน่อยนะคะดิฉันไม่แน่ใจว่า
เป็นจุดแข็งเป็นจุดอ่อนหรือเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของรัฐบาลในเวลาเดียวกัน
สสศิระเจนจาคะจากพรรคพลังประชารัฐค่ะ
วันนี้แกบอกเลยแกจะไปนั่งใกล้กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยเพราะวันนี้เขามีการประชุมกรรมาธิการ
ปปชของสภาพผู้แทนรัศดรแกบอกว่าแกมีเรื่องจะไปปรึกษา
ไม่แน่ใจว่าแกจะไปหาเรื่องไปกวนหรือจะไปอะไรอีก
ถามว่าทำไมต้องพูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าแกเนี่ยเป็นผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง
เสี่ยงที่จะติดโรคโควิดคือก่อนหน้านี้ห้ามีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
แกได้ไปเข้าร่วมประชุมคณะกรรมาธิการการทหารกับพลตรีราชิตอรุณรังสีเจ้ากรมสวัสดิการทหารบก คือเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกตรวจมาแล้วผลคือติดเชื้อโรค
โควิดใช่ไหมโควิดสิบเก้าแกไปนั่งใกล้ไงแกมีโอกาสติดแกเป็นกลุ่มเสี่ยงถูกไหม
ไปตรวจเมื่อวานวันนี้ผลออกแกบอกว่าก่อนผลออก
ผมขอไปนั่งใกล้กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์

แล้วหลังจากนั้นก็จะไปรับผลว่าติดหรือเปล่าอ่าคุณผู้ชมเนี่ย
ถึงบอกไงว่าจะหาเรื่องจะกวนหรือแกตั้งใจทำงานจริง
นะคะก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ แต่เขาบอกว่ามาตรการตอนนี้
การนั่งใกล้กันควรเว้นระยะห่างไปเลยนะ

คุณศิระถามจริงเนี่ยคุณอยู่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ย
คุณไม่รู้เหรอว่ามาตรการตอนนี้เขาเขารักษาระยะห่างกัน
เรานั่งอ่านข่าวเนี่ยยังห่างกันเป็นเมตรเลยอะ
เอาดูคุณเสรีพิสุทธิ์แล้วกันว่าอยากให้เข้าใกล้หรือเปล่าเนี่ยนะคะ